คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของแม่ค้าขายลอตเตอรี่คนนี้หน่อยนะคะ
คืออยู่ดีเธอก็เอาคลิปของตัวเธอเอง
ซึ่งเอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว
แต่ภาพที่เอาไปโพสต์เป็นหน้าตาที่ปูดบวมช้ำแล้วบอกว่าถูกแฟนทำร้าย
ถามว่าแล้วแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยไปโพสต์ต้องการสื่ออะไร
เธอเนี่ยขายลอตเตอรี่ออนไลน์พี่อุ๋ยแล้วเธอก็เลยอยากจะบอกลูกค้าของเธอว่าตอนเนี้ย
แฟนเธอคนนี้ขโมยข้าวของและลอตเตอรี่ทั้งหมดไปแล้วเธอไม่มีลอตเตอรี่ให้

ใช่สิเธอก็เลยบอกว่าแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ซื้อไปแล้วถูก
เธอเลยบอกว่าเดี๋ยวขอหาทางก่อนว่าจะทำยังไง
ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องการคือเธอก็กลัวว่าเดี๋ยวแฟนคนนี้จะกลับมาทำร้ายเธออีก
เพราะมีการขู่ถึงขั้นฆ่ายกครัวค่ะ
นี่คือนางสาวสุวรรณีแสงเพ็งนะคะ
ชื่อเล่นว่านางเสาปูคุณผู้ชมอายุสามสิบสองปี
โพสต์คลิปตัวเองแล้วก็มีภาพนิ่งเมื่อสักครู่คุณผู้ชมเห็นไหมคะแล้วเธอร้องไห้ด้วย
เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่อัดคลิปเอาไว้แล้วบอกว่าสามีชื่อในแม็กซ์ค่ะ
ทำร้ายร่างกายเธอเนี่ยสภาพแบบนี้ช้ำทั้งตัว
แล้วตอนที่มันมีจังหวะว่ามีคลิปที่เธอโพสต์อะ
มีเสียงเด็กร้องด้วยนะถูกระบุว่าเป็นลูกชายของเธอนั่นแหละค่ะ
เธอร้องไห้เด็กก็ร้องไห้นางสาวปูเนี่ย
ก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัว นอกเหนือจากใบหน้าของเธอที่ปูดบวมช้ำ
ยังมีใบรับรองแพทย์ด้วยนะคะแล้วระบุว่าเธอเนี่ยเลือดคลั่งในสมอง
มีแผลฟกช้ำบนใบหน้าก็คือไปหาหมอมาแล้ว
เธออยากจะบอกลูกค้าเพราะเธอขายลอตเตอรี่
เธอถูกสามีเนี่ยเอาทั้งเงินเอาทั้งโทรศัพท์ไป
แล้วแถมยังเอาลอตเตอรี่ไปอีกต่างหาก
ถ้าเกิดลูกค้าถูกรางวัลตอนนี้ก็ไม่มีลอตเตอรี่ให้แถม
คิดอยู่ว่าจะทำยังไงอาจจะขอทยอยจ่ายเงินให้ทุกคนไม่หนีและไม่โกง

คุณเนติชาวของเราค่ะก็เลยไปพบพูดคุยกับนางสาวปูซะหน่อยค่ะ
เจอเธอนะคะเธอก็โชว์ให้ดูเลย
โอ้พี่อุ๋ยดูค่ะ ภาพหน้าตาเธอปูดบวมช้ำอืมนี่ทั้งตัวเลยจริง
แขนเขินเนี่ยเต็มไปหมด
แล้วเล่าแบบนี้เหตุการณ์เกิดวันแม่นั่นแหละสิบสองสิงหาคมตอนหกโมงเย็น
ในแม็กซ์สามีเธอเนี่ยไปเห็นว่าเธอไปถ่ายรูปคู่กับผู้ชายคนอื่นซึ่งอยู่ใน เฟซบุ๊ก
คุณปูบอกโอเคแหละยอมรับยอมรับว่าคุยกับผู้ชายคนนี้อยู่จริง
แล้วยังไม่ได้บอกเลิกกับในแม็กซ์สามี
ก็เลยเกิดความหึงหวงพอเห็นรูปปุ๊บขับรถมาหาที่บ้านแล้วหวังจะมาทำร้ายร่างกายเธอ
เอาจริงก็ทำไปแล้วแต่คนที่บ้านมาช่วยกันห้ามไว้ไม่งั้นเธอน่าจะอาการหนักกว่านี้
ตอนที่แม็กซ์มาถึงเข้าห้องไปรื้อข้าวของค่ะมีทั้งลอตเตอรี่ชุดละห้าใบเป็นร้อยชุดนะ
เธอเนี่ยมีการประกาศขายออนไลน์ไปก่อนหน้านี้แล้วมีคนซื้อไปแล้วด้วยมูลค่า หกหมื่น กว่าบาท
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องสมุดบัญชีธนาคารเอาไปหมดเลยค่ะ
ก่อนที่จะมาทำร้ายร่างกายเธอกระชากผมกระทืบต่อยเตะเธอเนี่ยวูบไปนะคะ
แล้วในแม็กซ์เนี่ยก็กระโดดหน้าต่างหลบหนีไป
เธอเล่าแบบนี้ว่าคบหากับสามีคนนี้มาเป็นสิบปีแล้วยอมรับเลยที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยทะเลาะกันบ่อย
เพราะในแม็กซ์เป็นคนอารมณ์ร้อน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นจะตบตีทำร้ายร่างกายเธอแบบนี้โอ้ดูสภาพเธอ
หลังเกิดเหตุตอนแรกกะจะไม่แจ้งความเพราะอะไรเพราะคิดอยู่ว่าเออฉันก็ผิดเองแหละ
เพราะฉันก็ไปคุยกับผู้ชายคนอื่นแต่ที่ต้องไปแจ้งความเพราะว่าเธอให้น้องสาวไปหาในแม็กที่บ้าน
จะไปเอาของคืนแล้วมันมีประเด็นเรื่องของลอตเตอรี่ของลูกค้าอีกแต่ในแม็กบอกเอาของไปขายหมดแล้ว
และไปซื้อปืนจะเอามายิงเธอขู่ฆ่ายกครัวค่ะ
ก็คือว่าถ้าถ้ามันหายบวมแล้วยังเคี้ยวไม่ได้ก็คือว่ามันต้องดึงฟันอะพี่ ก็เจ็บแล้ว แล้วไอ้มันบวมอะมันเป็นเยอะมากมันก็
เรื่องไอ้ว่าไปโพสต์ประจานว่าเรามีคนอื่นนั้นหนูไม่ซีเรียสเลยเรายอมรับ
เพราะทุกคนเขาก็เข้าใจว่าบางคนเขาก็รู้ว่าคนนี้เป็นอารมณ์แบบไหน
เพราะว่าถ้าถามดูเลยว่าหนูเคยเจอแบบนี้ไหมหนูเจอมาตลอด
คนก็เจอเจอมาเหมือนกันแถวบ้านลองไปถามดูได้
หนูเคยโดนลากตามถนนก็โดนมาแต่หนูอดทน
แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์กับเขาจะยังไงต่อจะเลิกเลยไหมไม่เอาเลย
ไม่เอาแล้วพี่หนูหนูก็กลัวเหมือนกันหนูก็กลัวตายว่าลูกหนูสามคนนะพี่
สมมติเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาไหมคะ
ก็อยากบอกว่าให้เขาคืนของหนูมา

ใช่หนูหนูผิดหนูยอมรับว่าหนูผิดหนูมีคนอื่นแต่ไม่สมควรเอาของหนูไป
คือก็ยอมรับว่ามีคนอื่นแต่ว่าอย่าเอาของเธอไปเลยเอาของเธอมาคืนเถอะ

เราเลิกกันแล้วติดหนี้ใครผมไม่เกี่ยวนะโดนโกงเงินไม่รู้ด้วย

โอ้อัดคลิปไม่ใช่ว่าถือปืนโชว์อย่างเดียวนะคะแต่ยิงด้วยค่ะยิงโชว์เลย
ทีนี้เราก็เลยอะไปถามในแม็กซ์กันหน่อยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะได้มีโอกาสนะคะโทรศัพท์พูดคุยกับนายแม็กซ์
เจ้าตัวยอมรับเลยบอกใช่ผมทำร้ายนางสาวปูเมียผมจริง
ก็ผมโอ้โหใครจะไปทนไหวจับได้ว่าปูมีผู้ชายคนอื่น
วันเกิดเหตุขี่รถไปเลยค่ะตอนแรกเนี่ยไปถึงปูเนี่ยปฏิเสธ
ผมก็เลยเอาภาพที่ถ่ายคู่กับผู้ชายคนอื่นให้ดูเป็นหลักฐาน
มีปากเสียงกันตอนนั้นผมคุมอารมณ์ไม่อยู่เลยทำร้ายนางสาวปูแบบนั้น
แล้วบอกด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาผมนี่แหละเป็นคนเลี้ยงดูครอบครัวของนางสาวปูมาตลอด
ปูไม่เคยเอาเงินมาช่วยลงทุนทำมาหากินอะไรส่วนลอตเตอรี่น่ะเหรอ
ผมอะเอาไปขายหมดแล้วคลิปยิงปืนที่เห็นเมื่อกี้ค่ะคุณผู้ชม
คือในแม็กซ์บอกแบบนี้ผมโพสต์เอาไว้ในสตอรี่แล้วมันก็เป็นคลิปเก่าที่ถ่ายเอาไว้นานแล้ว
ไม่ได้คิดว่าจะไปยิงนางสาวปูจริงๆผมพร้อมที่จะรับผิดชอบและเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมค่ะ
ผมจับได้ น้องมันส่งรูปมาให้ดู ครับ แล้วก็ผมก็ขี่รถกลับบ้านไปเลย ครับ
มา แล้วผมก็เลยเห็นหมดเลยทุกอย่างเลย มันเป็นเรื่องจริง
ถ้าฝั่งนู้นจะแจ้งความทางพี่แม็กซ์จะยังไงต่อ
ครับ ไอ้พร้อมครับพี่ พร้อมจะอันนี้เลยพี่ เพราะว่าจะคุยให้รู้เรื่องพี่
เจ้าตัวบอกว่าก็พร้อมนะเรื่องของคดี
นางสาวปูก็แจ้งความแล้วล่ะค่ะที่สภ.ขุขันธ์นะคะ

ก็มีข้อหาเรื่องของลักทรัพย์ด้วยเพราะเอาของของเขาไปนะคะ ท่านผู้ชมครับมี